เทคโนโลยีรถไร้คนขับกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากนะครับ
แล้วก็มีบริษัทผลิตรถยนต์หลายแห่งทดลองกันอย่างจริงจัง
เพราะมันคือเทคโนโลยีแห่งอนาคต
ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยนำเสนอเรื่องของสิงคโปร์
ที่จะนำรถแท็กซี่ไร้คนขับออกมาให้บริการในอีก สอง ปีข้างหน้า
ซึ่งในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในการทดลองนี้นะครับ
ซึ่งผู้ทดลองระบุว่าจะสามารถลดจำนวนรถยนต์
วิ่งบนท้องถนนในสิงคโปร์ลงได้ถึง สอง ใน สาม
และนี่ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เมืองเปลี่ยนไปครับ
ที่เปิดให้บริการเป็นเจ้าแรกของโลก
กำลังอยู่ระหว่างทดสอบรถยนต์ไร้คนขับตามท้องถนนมานานหลายปี

ที่เตรียมจะให้บริการรถยนต์ไร้คนขับในพิสเบิร์ก

ก่อนจะขยายจำนวนรถที่ให้บริการ
เป็นหลายสิบคันภายในสิ้นปีนี้

ก็คือการให้บริการรถแท็กซี่ไร้คนขับแบบเต็มรูปแบบ

ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดจำนวนรถยนต์ที่วิ่งภายในประเทศ
ราว เก้าแสน คัน ให้เหลือเพียง สามแสน คัน
ซึ่งการที่จำนวนรถยนต์ลดลง

และสร้างที่จอดรถที่มีขนาดเล็กลงได้
ซึ่งนั่นจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเมืองไปอีกมาก
สำหรับบริษัทผู้ผลิตนูโทโนมีแห่งนี้

ที่มีที่ทำการอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์

โดยมีพนักงานอยู่เพียง ห้าสิบ คนเท่านั้น
บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย
โดยสองนักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์
ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาหุ่นยนต์

เพื่อหน่วยงานกลาโหมโดยเฉพาะ

บริษัทนูโทโนมี่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลสิงคโปร์
ให้เป็นเจ้าแรกที่สามารถทดสอบรถไร้คนขับ
ในย่านวันนอร์ทซึ่งเป็นย่านธุรกิจและที่พักอาศัยได้
ปาร์เกอร์บอกว่าจากการทดสอบที่ผ่านมา
ก็ทำให้ผู้ผลิตได้เห็นอะไรใหม่ๆ
เพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาการให้บริการดียิ่งขึ้น
เพราะถนนในย่านนี้มีความหลากหลาย
บางช่วงเป็นทางแคบและมีกระแสลมแรง
ขณะที่บางช่วงก็มีความโค้งมาก
และแตกออกเป็นหลายเส้นทาง
ทำให้มั่นใจว่ารถไร้คนขับของบริษัท

บนท้องถนนในทุกเมืองรอบโลก
ในระยะทาง สองจุดห้า ตารางกิโลเมตร

ยังคงทำได้ในพื้นที่ที่กำหนดไว้เท่านั้น
นอกจากนี้ผู้ที่จะใช้บริการ
ยังคงจำกัดอยู่เฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญจากทางบริษัทก่อน
โดยตอนนี้มีผู้ที่สนใจจะทดลองใช้บริการ
ลงชื่อไว้กับบริษัทหลายสิบคน
และทางบริษัทจะขยายรายชื่อผู้เข้ารับบริการ

ภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
สำหรับรถที่นำมาใช้เป็นแท็กซี่ไร้คนขับ
ถูกดัดแปลงมาจากรถเรโนโซ
โดยในช่วงทดสอบก่อนที่จะให้บริการ
ยังคงมีคนขับนั่งอยู่ข้างหน้า
เพื่อควบคุมหากเกิดความผิดพลาด

เพื่อคอยดูระบบคอมพิวเตอร์ของรถ

เพื่อใช้งานร่วมกับเรด้าที่ติดอยู่บนหลังคารถ
และมีกล้องสองตัวติดตั้งอยู่บนแผงหน้าปัดรถ

และตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณไฟจราจร

หนึ่งในผู้ทดลองใช้บริการแท็กซี่ไร้คนขับของบริษัทบอกว่า
ความรู้สึกที่เธอขึ้นไปนั่งบนรถ
แม้จะเป็นเพียงระยะทางสั้นๆไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
แต่เธอก็อดจะกังวลไม่ได้ถึงความปลอดภัย
ที่ไม่มีคนคอยควบคุมรถ
โดยเฉพาะในช่วงจังหวะที่พวงมาลัยขยับหมุนเอง

แต่เธอก็ไม่ได้เสียค่าบริการใดๆในระหว่างการทดลองให้บริการครั้งนี้
หลังจากนี้ถ้าหากระยะทดลองหมดลง
ผู้ใช้บริการต้องจ่ายค่าโดยสารตามระยะทางตามปกติ
โดยผู้ให้บริการจะเพิ่มจุดรับส่งผู้โดยสารให้ครอบคลุมมากขึ้น
นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีแผนที่จะทดสอบแท็กซี่ไร้คนขับแบบนี้

รวมทั้งสหรัฐอเมริกาและยุโรป
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันเวลาที่แน่ชัด
และหวังว่าจะได้รับความสนใจจากบริษัทผู้ผลิตยานยนต์

รวมทั้งบริษัทขนส่งที่จะเข้ามาร่วมทุนในโปรเจกต์นี้ต่อไป จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี